ถามว่าภาพยนตร์เรื่องเฟรนโซนสิ้นสุดทางเพื่อน
ดูหรือยัง ดูมาแล้วค่ะจะบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ไปดู
กรุณานำผ้าเช็ดหน้าเข้าไปด้วย ทำไมมันซึ้งมันหลายอารมณ์เลยใช่ไหม
คุณนะคะอาจจะบอกเลยวันนี้นะคะ ร้อยสี่สิบ ล้านไปแล้วยินดีด้วยจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ผู้กำกับคุณหมูนะคะชัยนพค่ะก็นำทีมนักแสดงคุณนายณภัทรนะใบเฟิร์นพินชนกค่ะ
แล้วก็เจสันยังนะมาร่วมฉลองรายได้พร้อมกับมอบเงินนะคะจากการฉายรอบพิเศษ
ให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มค่ะเพื่อช่วยเหลือน้องๆโรคปากแหว่งเพดานโหว่นั่นเองนะคะ
ส่วนนี้เลยคนนี้นะคะ พระเอกของเราพระเอกหน้าหล่อนายณภัทรนะคะ ยอมรับตรงๆเลยล่ะว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย
หลังจากได้กระแสคำชมนะคะจากแฟนค่ะ หลังจากที่เฟรนเฟรนโซนนะ ชื่นชมค่ะถึงพัฒนาการแสดงว่าเพิ่มมากขึ้น
หนุ่มนายนะยอมรับว่าตลอดการถ่ายทำค่ะก็ยังแอบกลัวๆหน่อยนะว่าจะเป็นตัวถ่วงให้กับนักแสดงคนอื่นโอ้น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูเนาะ อะ ค่ะ
แต่เมื่อได้รับคำชมนะคะ แล้วก็เห็นรายได้ทะยานสู่ ร้อยล้าน แบบนี้ ก็ปลื้มสุดๆ เลยค่ะกู รักมึง คิง เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ ตลอดเลยอืม หลง ดีใจอะคือทุกวันนี้นั่งนั่งยังนั่งอ่านคำที่เขาเรียกอะไร เวลาคนประทับใจหรือคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมก็ยังนั่งอ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยใน Instagram ก็จะเข้าไปกดไลค์
ตลอดเลยนะดีใจที่ทุกคนเห็นความตั้งใจของผม เห็นความตั้งใจของผู้กำกับเห็น
เรื่องเนี่ยมันโดนใจ มันหลายเรื่องหลายรสนะคุณทั้งขำด้วยแล้วก็มีแบบน้ำตาไหลด้วยแบบซึ้งไงเออ
สำหรับใครที่แอบรักเพื่อนเนี่ยน่าจะโดนใจกระแทกเข้าไปในก้นลึกของหัวใจอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วก็เพลงเรื่องนี้ก็เพราะด้วยนะคะปลุกกระแสพี่ปามี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
จริงก็ดังอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เห็นว่ามีศิลปิน เก้า ชาตินะมาร่วมกันร้องเพลง